เอาล่ะในช่วงนี้หลายคนก็ยังหิวอยู่นะครับ

แล้วก็ยังนึกไม่ออกว่าจะทานอะไรดี
เอาล่ะเดี๋ยวผมพาไปทานอะไรที่หลายคนอาจจะไม่เคยทาน

อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยเขามีของอร่อยขึ้น

แต่ว่าจะเรียกว่าเส้นมันก็ไม่เชิงซะทีเดียว
เขาเรียกว่าข้าวโอบ

พันม้วนพันม้วนอยู่นี้

เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมะระครับ

ร้านเขามีอาหารที่หลากหลายเมนูนี่เห็นไหม
ร้านก๋วยเตี๋ยวมะระก็มีอย่างอื่นด้วยนะ
ข้าวเปิ๊บก๋วยเตี๋ยวแบร์

เตี๋ยสุโขทัยถ้าคนสุโขทัยเขาก็เรียกว่า

แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณสมชายพิมเสนนะครับ
เจ้าของร้านเขาคิดค้นเมนูขึ้นมา

เดี๋ยวพาไปดูวิธีการนะครับคุณผู้ชมครับ

นี่เขาก็ต้องผสมแป้งเข้าไปก่อน

ก็คือการผสมกับพริกเผา

มันมีกลิ่นหอมไงเพื่อเพิ่มรสชาติอีกต่างหาก

แล้วก็นำแป้งมาไลค์บนผ้าขาวบางอย่างที่เห็น

เปิดขึ้นมาแล้วก็วางแผ่นที่สำหรับทำหมี่พันลงไป

เสร็จแล้วก็พันหมุนแบบนี้
มันก็เหมือนจะเป็นการควบรวมกันเข้าไปด้วย

แล้วก็ข้าวอบของเขานะครับที่สำคัญ
ต้องทานคู่กับน้ำซุปกระดูกหมู

ทานข้าวโอบเข้าไปนะครับ

แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าเนื้อแป้งนุ่ม
มีกลิ่นความหอมของพริกเผาและงา

น้ำซุปกระดูกหมูที่เจ้มจ้นน่าทานจริง
นี่ข้าวโอบเหมือนข้าวแคบอุตรดิษฐ์เลย

จริงเนี่ยนะครับข้าวแคบก็เป็นของขึ้นชื่อของอุตรดิษฐ์เขา

แต่ถ้าใครดูไม่ทันผมพูดให้ฟังก็ได้นะครับ

ร้านอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับตลาดสดเทศบาลศรีสัชนาลัย
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
นี่อยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มาระนะคะ
ใครหาไม่เจอก็อย่าเข้าผิดร้านแล้วกัน
ทำไมไม่มีนะข้าวโอบข้าวแคบอะไรเนี่ยนะ

มันคือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเขาขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ

มากินกันได้มีหลายเมนูให้เราเลือกสรร